ติดตามกันต่อสำหรับภารกิจในการกู้ภัยพาทั้ง สิบสาม คนออกมาจากถ้ำให้ได้หลังจากที่พบแล้วนะคะ
คือหลายคนเนี่ยอาจจะพลาดช่วงเวลาตรงนั้นไปว่าเอ๊ะตกลงเจอตอนไหนเจออย่างไรสภาพตอนที่เจอเป็นยังไงบ้าง
ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
ชีวิตในเวลากะทะเมืองอีกช่วง
นั้นคือครั้งสูญกรรมเรื่องนี้ก็มีหลายอย่าง

ไม่ไหวว่าวันไหน

เจ้าแข็งแรง

It's very strong. ใครใครรู้ภาษาอังกฤษแปลดิ ไปได้วันที่สิบอะ ไม่ทัน Probably not. Let's go up.

I am very happy เลย Yes, thank you so.

เป็นประโยคสั้นที่พูดออกมาแทนความรู้สึกดีใจ
แทนคำบอกเล่าจากเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีบางประโยคพูดถึงความหิวโหย
และแทนคำขอบคุณของเด็กและโค้ช
ทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คน
ที่ติดอยู่กับความมืดมิดและไร้ทางออกสู่โลกภายนอก
ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นานเกือบสิบวัน
คลิปนี้ถูกบันทึกไว้โดยนักดำน้ำชาวอังกฤษสองคน
จากองค์กรช่วยเหลือผู้ประสบภัยติดถ้ำแห่งแรกของโลก
หรือมีชื่อเรียกเป็นภาษาไทยว่า
หน่วยปฏิบัติการกู้ภัยในถ้ำเดอร์บีเชีย
พวกเขาเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยแรก
ดำน้ำเข้าไปภายในถ้ำหลวงจากจุดพัทยาบีช
ออกไปค้นหาผู้ประสบภัยด้วยความหวังว่าต้องเจอ
ในที่สุดเจ้าหน้าที่ทั้งสอง ก็ เจอกับกลุ่มคนแปลกหน้า เกิด ปฏิหาร
พวกเขาเฝ้าตามหาและรอคอยเกือบสิบวันทั้งสิบสามคน
ภาพแรกที่เห็นคือเด็กอยู่ในสภาพร่างกาย
ที่ผ่ายพร้อมจากการอดอาหาร
ทุกคนนั่งรอและภาวนาให้คนเข้าไปช่วยเหลืออย่างน่าสงสาร
โดยที่ทุกคนนั่งรวมกลุ่มไม่ทิ้งกัน
อยู่บริเวณเนินนมสาวห่างจากจุดพัทยาบีช
ออกไปประมาณ สี่ร้อย เมตร
ภายในคลิปช่วงแรกทันทีที่เด็กเห็นแสงสว่างจากไฟฉายของฮีโร่ชาวอังกฤษสองคน
ที่มาช่วยพวกเขาต่างพากันร้องไห้ด้วยความดีใจ
เป็นคลิปที่น้องพูดคุยกับสองฮีโร่ชาวต่างชาติ
ในสภาพร่างกายแข็งแรงน้องพยายามพูดภาษาอังกฤษ
สื่อสารกับชาวต่างชาติทั้งสองว่าหิว
และถามวันเวลาพร้อมถามฮีโร่ทั้งสองว่ามาจากไหน
และบางคนก็ลื่นตกลงไปในน้ำจนเพื่อนต้องบอกให้รีบขึ้นมา
โดยบรรยากาศที่เห็นมีทั้งความสุขที่สื่อออกมา
จนล้นใจของเด็กและเป็นคลิปแห่งความสุข
ที่คนไทยทั้งประเทศรอคอย
ขณะที่ด้านนอกภารกิจการค้นหา สิบสาม ชีวิต
หยุดอยู่ที่เวลา สามทุ่มสี่สิบห้า นาทีของวันที่ สอง กรกฎาคม
ท่ามกลางน้ำตาแห่งความสมหวังและดีใจ
ของพ่อแม่ทั้ง สิบสาม คน ที่เฝ้ารอลูกๆอย่างทุกข์ทรมาน
เพราะที่ผ่านมาพวกเขาไม่รู้เลยว่า
ปฏิหารที่เกิดขึ้นในวันนี้จะมีจริงหรือไม่
ปลอดภัยนะถ้าสมมติที่อยู่อะ
ให้เวลาตั้งสติก่อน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

ผมชอบคือน้ำใจทั้งหมดจิตอาสาแล้วก็พี่เนี่ย

จะไทยจะพุทธจะอิสลามจะคนที่ชาวเขาหรือพม่าหรือต่างชาติที่มาช่วยกันเนี่ยมัน
มันมากมากได้รับใจ
ผมขอบคุณจริงผมขอบคุณแทนคนไทย

คือมันเป็นข่าวที่เราเรารอฟังมาตลอดแปดเก้าวันที่ทำงานเนี่ยแล้ว
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงดีใจมาก

ตอนแรกใจเสียเพราะว่าคือที่เต็นต์ญาติไม่มีใครเลย
ไม่มีใครเลยแล้วก็รถพยาบาลก็ เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออก
แล้วแบบคือเราหวังทุกนาทีว่าแบบอยากให้ออกมา

แต่ว่าคือพอผู้ว่าเข้ามาเดินเข้ามาเนี่ยเรา
เราก็หวังว่ามันจะเป็นข่าวดี

เรารู้สึกว่าสีหน้าท่านก็ดูผ่อนคลายนะ
แต่ว่ารู้ว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้
แต่ว่าพอท่านบอกว่าเจอเด็กแล้ว
สิ่งแรกที่เราจะถามเลยคือรอดใช่ไหม

แล้วสื่อทุกคนคือแบบโหดีใจ

เป็นความรู้สึกที่มันแบบพูดไม่ออก
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

และควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็แถลงการการพบเจอเด็กทั้ง สิบสาม ชีวิต

เพราะในที่สุดการปฏิบัติภารกิจ

ได้สำเร็จลงอย่างสวยงามแบบที่คาดไม่ถึง
ไปดูสิ่งที่เราจะส่งเข้าไปร่วมกันก็คืออาหาร เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่
น้อยครั้งจะเกิดขึ้นในแผ่นดินไทย
นะครับแล้วก็ได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนประชาชน

กับทีมงานมาตลอด สี่ห้า วันหลังนี้
ที่ให้ความร่วมมือทุกเรื่องที่ผมขอไป
ผมอยากให้ประเทศไทยในอนาคตอันใกล้
มีสภาพให้ความร่วมมือเหมือนที่เราทำกันณวันนี้

ก็ขอบคุณทีมทุกทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมที่ผมบอกแล้วว่า
สูบน้ำก็ยังต้องทำงานต่อไป

ที่บัญชานะครับท่านท่านผบบัญชาผบมณฑลสามสิบเจ็ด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
เรื่องต้นเด็กและโค้ชทั้ง สิบสาม คนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
รวมไปถึงสภาพจิตใจก็เข้มแข็งมากกว่าที่ทุกคนคิดไว้
และหลังจากนี้การรอคอยอันโหดร้ายก็คงจะสิ้นสุดลง
ความหวังที่เลือนลางก่อนหน้าก็กลับเข้าสู่ความเป็นจริง
อีกไม่กี่ชั่วโมงเด็กก็จะได้พบกับหน้าพ่อแม่
จะได้อยู่ในอ้อมกอดที่อบอุ่นอีกครั้ง
ไม่ต้องทนหนาวอยู่ในความมืดมิดของถ้ำหลวง
ไม่ต้องอดอาหารและดื่มเพียงน้ำฝน
ไหลลงมาตามผนังถ้ำเพื่อประทังชีวิตอีกต่อไป
และที่สำคัญพวกเขาจะได้ออกไปซ้อมฟุตบอล

กีฬาที่เป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพ
ที่ทำให้เด็กได้รู้จักกัน

ก้าวผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายที่สุดในชีวิตของพวกเขามาได้
ท่ามกลางคำว่ามิตรภาพกำลังใจ
และความสามัคคีกันอีกครั้งของคนในชาติ
ภายใต้ภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตติดถ้ำหลวง
ศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน How, how many of you? คือต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะคะ
เรียกได้ทั้งรอยยิ้มความหวังความตื้นตันใจ

เจอแล้วก็เป็นข่าวดีมากของเราในรอบวันนี้
ในรอบเดือนนี้ในรอบปีนี้ด้วยนะคะ